คุณผู้ชมไปที่ตรังพี่เบิร์ตด้วยปุ้ยด้วย
ไปดูว่านุ่มสาวคู่นี้เขาตั้งใจชักดาบ
ไม่จ่ายเงินค่าน้ำมันห้าร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
หรือเขาลืมไปดูภาพนี้
ขับรถเก๋งมาเลยแต่งตัวดีทั้งคู่
ชายหญิงคู่หนึ่งเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บ
เป็นเงินห้ามร้อยแปดสิบอะ
พนักงานก็จัดแจงเติมให้เสร็จสับ
เอาหัวจ่ายเข้าที่ปิดถังน้ำมัน
ผู้ชายเดินมาเสร็จปั๊บ
อายุสักประมาณสามสิบปีได้

แต่งตัวดีคล้ายกับพนักงานบริษัท

เดินกลับมาผู้หญิงก็ไปนั่งอยู่ฝั่งคนขับ

ผู้หญิงก็เดินมานั่งฝั่งข้างซ้าย

แล้วคุณผู้ชมดูภาพที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้

เดี๋ยวคงจะมีการจ่ายค่าน้ำมันรถกันนะฮะ

หรือว่าผู้ชายเข้าใจว่าผู้หญิงเป็นคนจ่ายเงินหรือเปล่า

จนกระทั่งพนักงานก็หันกลับมา

เงินไม่จ่ายเอาวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม

ซึ่งตอนแรกเนี่ยชายหญิงคู่นี้เขาแจ้งพนักงานว่า
คือสแกนจ่ายแล้วกันนะพนักงาน

เออเดี๋ยวเดินกลับมาให้สแกนแล้วกันอะไรแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบโมงกว่านะครับ
เมื่อวานที่ปรทนายงเหนือริมถนนเพชรเกษม

มาเติมน้ำมันห้ามร้อยแปดสิบบาท

แต่งตัวดูดีบอกกับพนักงานของปั๊มว่า

เช่นนั้นจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คนขับรถสีแดงคันนี้นะคะถ้าเกิดว่า

ถ้าลืมก็กลับมาซะ ใช่ คือถ้าถามใจ
พี่นะกับข่าวนี้นะพี่ว่าเขาลืม

เพราะลักษณะการขับออกไปมันไม่เหมือนการขับหนี
ไม่ได้รีบร้อนอะไร ไม่ได้ร้อนรนอะไรนะคะ ใคร
ญาติญาติถ้าดูข่าวอยู่ก็บอกพี่เขาหน่อยไปจ่ายตังค์เนาะ
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะฮะ
เด็กปั๊มบอกว่าเดี๋ยวนี้มาเฟียไม่กลัวแล้ว

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ดิฉันไม่ทราบนะคะว่ามันเกิดขึ้นอะไร